เกิดอะไรขึ้นกับพักเพื่อไทยนะครับ
ขุนพลคู่บรมีอีกหนึ่งคนคือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่
หันหลังให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยอยู่คู่กันกับพรรคนี้ตั้งแต่สมัยเป็นไทยรักไทย
แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าทนไม่ไหวกับคำปรามาสและวาจาของโทนี่วูดซัมหรือทักษิณชินวัตร
สุดท้ายเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรจะสั่นครอนรัฐบาลเศรษฐาได้หรือไม่

เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลเป็นคำพังเผยที่ถูกตั้งคำถามไปยังพรรคเพื่อไทยเวลานี้
เมื่อขุนพลคู่บรมีฝีปากกล้าตั้งแต่สมัยพักพลังประชาชน
อย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยประกาศตามสายลม
หลังจากนี้ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกมันสายเกินไปแล้ว
ผมจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิต
คอการเมืองอีกไม่น้อยคงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมน้าเหลิมจึงคว้าคอนเวิร์ตมาใส่แยกทางกันกับลุงโทนี่ทักษิณชินวัตร
ซึ่งคำตอบของคำถามที่ทำให้ขุนพลเท่าจากทุ่งบางบอนเดือดสุดขีด
จนต้องประกาศตัดสัมพันธ์กันตลอดชีวิต
ก็คงไม่ต่างกันกับที่ตู่จตุพรพรมพันธ์อดีตแก่นำคนแสดงเจอมา
นั่นคือคำพูดที่ออกมาจากปากของโทนี่
ในการปรามาทคนอื่นตามสไตล์ที่ไม่เคยเปลี่ยน
แม้คนในพักเพื่อไทยจะออกมาแก้ต่างว่าไม่มีรอยร้าว
แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ข้ออ้างข้อแก้ตัว
เพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์ของพักเสียหาย
แต่ในความเป็นจริงคงปฏิเสธในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้
แม้แต่นายกรัฐมนตรีก็ยอมรับว่าไม่สบายใจ
ก็คือไม่มีอะไรหรอกถ้าได้พูดคุยทำความเข้าใจก็คงจะจบ
แต่กรณีนี้คงไม่จบเพราะการประกาศตัดขาดมาจากประเด็นเดียวก็คือ
การไปจับมือกันกับพักสองลุงจัดตั้งรัฐบาล
ที่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเป็นเรื่องของสัจจะวาจาที่เคยประกาศไว้
แต่สุดท้ายก็มาผิดสัจจะ
และเมื่อมาถูกสาดน้ำมันเข้ากองไฟ
ด้วยการปรามาทและไม่เห็นค่าของสิ่งเท่าที่ร่วมศึกกันมาตั้งแต่ต้น
จึงเป็นการสบั้นสายใยสุดท้ายให้ขาดลง
เกมสละขุนพลที่มีความเห็นในทางตรงกันข้าม
ทั้งตู่จตุพรและร้อยตำรวจเอกเฉลิม

ตราบใดที่เกมแห่งอำนาจยังมีอยู่ในประเทศนี้
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน